จากข่าวน่ากลัวแบบนี้มาดูที่เรื่องของดอกไม้ที่สวยงามกันบ้างดีกว่า
ฟังเลยเริ่มเลยตั้งใจเลย
คราวนี้พาไปที่สตูนไปดูทุ่งป่อเทือง
หลังจากที่เกษตรจังหวัดสตูนเนี่ย
เขาแจกเมล็ดพันธุ์ป่อเทืองให้กับเกษตรกรนำ
ปลูกเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงของการพักพื้นที่นา
ยังไม่ทำนากันจะเริ่มทำนากันอีกครั้ง
ก็นี่แหละฮะช่วงตุลาปรากฏว่าแจกเมล็ดพันธุ์ไป
ตอนนี้ดอกปอเทืองออกดอกเหลืองอลามไปดูกันนะครับ
สวยไหมล่ะคุณต้นปอเทืองกว่าร้อยไร่
ที่กำลังออกดอกเบ่งบานสวยงามบนแปลงนาข้าวในพื้นที่หมู่สี่
บ้านควนโต๊ะเหลงตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะครับ

เมล็ดพันธุ์ให้ชาวบ้านหวานหลังฤดูเก็บเกี่ยว
ทำให้ปีที่แล้วได้ผลผลิตสูงขึ้นและลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ
โดยนักวิชาการเกษตรชำนาญการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสตูน
คือนายวิบูรณศรีปานบอกว่าเกษตรกรสนใจปลูกปอเทืองกันมาก
เมื่อออกดอกพร้อมกันจะมีความสวยงามนะคุณ
นักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างและประเทศมาเลเซียเข้าชมความสวยงาม
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
บางคนโพสต์ลงโซเชียลมีเดียจนเกิดกระแสการตามกันมาเที่ยวไงคุณ

อากาศไม่ร้อนมากถ่ายรูปสวยด้วย
ใช่ปอเทืองเขาเรียกว่าปลูกในหน้าแรงดี
และนอกจากนั้นนะครับบอกว่าไม่ค่อยต้องให้น้ำนะครับ
แล้วก็เอาแค่ความชื้นที่อยู่ในดิน
พออายุเก็บเกี่ยวก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วันเท่านั้นเอง

ส่วนดอกก็เหลืองอร่ามงามแบบนี้
จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นี่ได้ประโยชน์สองต่อ
เป็นประโยชน์ทางอ้อมนะคะสำหรับการท่องเที่ยว
ใช่ครับส่วนฝักเอาไปขายให้พี่น้องเกษตรกร
ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคุณพอประโยชน์ต่อที่สามคืออะไรรู้ไหมคุณ
พอปอเทืองเริ่มเหี่ยวแห้งลง

ให้กับพื้นที่นาที่กำลังจะปลูกนาต่อไป
ค่ะ โอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ประโยชน์ สาม ต่อนะฮะ

ปอเทืองสีเหลืองสดตับกับโดมมัศยิตสีเขียว
แล้วก็ไปตัดกับท้องฟ้าสีครามนะครับ
ถ่ายรูปออกมาก็จะสวยงามจริง
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ได้ในพริบตา
ซึ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงามอีก
ประมาณแค่ ยี่สิบห้า วันจ้ะ

แล้วก็บำรุงดินในช่วงฤดูการทำนาต่อไปนะครับ
มีประโยชน์หมดเลยสำหรับปอเทืองนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของประโยชน์ทางอ้อมแล้วนะคะ
อ้อมกว่านั้นนอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คนที่ไปทำอาชีพค้าขาย
ขายน้ำขายเครื่องดื่ม ขายอาหารขายขนม